ข่าวนี้ต้องบอกให้คุณผู้ชมเตรียมเลขบัญชีเอาไว้ให้ลุงเลย

ลุงที่ว่านี่ก็คือลุงรงของเรานี่เองนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยไม่น่าจะใช่เงิน
แต่จะเป็นความสนุกความสุขผ่านเสียงเพลง
กับเพลงที่มีชื่อว่าลุงโอนไวของพี่จตุรงค์นั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะซึ่งเพลงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งจะปล่อยไปวันก่อน
โดยลุงลงค่ะส่งคลิปบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
พร้อมกับฝากบอกให้ทุกคนสนับสนุน
เป็นกำลังใจด้วยการกดเข้าไปฟังกัน
เพราะเป็นการกลับมาร้องเพลงในรอบยี่สิบปีจ้า
เพลงนี้ทำเสร็จมาก่อนที่โควิดจะระบาด
แต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่คนตกใจกันเยอะ
ก็เลยไม่กล้าออกไม่กล้ายังไม่กล้าออก

โชว์มีเงินเป็นโชว์เป็นเศรษฐีเลย
เราก็กลัวว่าช่วงนั้นคนแย่ๆแย่ๆแย่กัน

มันก็เลยจะสวนกระแสก็เลยยังไม่กล้าออก

มันได้เวลาแล้วครับเพราะทุกอย่างผ่อนคลาย
โควิดบ้านเราเริ่มที่จะติดเชื้อกันน้อย

แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวกับเรื่องโอนเงิน
เกี่ยวกับเรื่อง ลุงโอนอะลุงโอนไวอะ
จะเป็นลุงรัฐบาลหรือลุงลงก็
มันเกี่ยวกับเรื่องคำว่าโอนไวโอนไวมันใช้กันเยอะก็เลย
เอาเบอร์บัญชีมา เอามาดิเบอร์บัญชี
ชอบอะชอบลุงมากเลย
มีลุงแบบนี้อยู่นานเลยลุงลง

ส่วนร้านอาหารครัวลุงรงค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเปิดบริการให้นั่งทานที่ร้านได้แล้วนะ
ซึ่งก็ปฏิบัติตามนโยบายก็คือเว้นระยะห่าง
และดูแลความสะอาดในทุกขั้นตอนก่อนเข้ามาทานในร้านนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมเองตอนนี้ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้แล้วนะจ๊ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ปิดไปตามนโยบายของภาครัฐนะคะ
พื้นที่หลายร้านตอนนี้ก็เริ่มทยอยเปิดกันแล้ว
ก็มีมาตรการป้องกันเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยกันเป็นอย่างดี
แต่คุณผู้ชมเองก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันให้ดีด้วย
ใช่ค่ะไปอุดหนุนลุงรงเขาได้เขาจะได้มีเงินมาโอนไวกันต่อนะคะ